ที่นี่ไปตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินต่างในร่างกายของผู้เสียชีวิต

ทีนี้ไปตรวจสอบเรื่องของ
สินต่างในร่างกายของผู้เสียชีวิต
ปรากฏว่ายังอยู่ครบนะทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งเงินจำนวนสามร้อยสิบสี่บาท
แล้วก็คือหลายอย่างอยู่ครบอะตำรวจบอกว่าเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์ไม่น่าจะใช่
แต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเล่นพนันออนไลน์หรือเปล่า
เพราะตำรวจมีโอกาสไปพูดคุยกับแม่ของผู้ตายเห็นบอกว่าผู้ตายเป็นคนเงียบเก็บตัว
แล้วก็เล่นเกมออนไลน์ด้วยไม่แน่ใจนะตอนนี้ตำรวจบอกว่าสาเหตุยังไม่รู้จริงๆ
ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคือถูกฆ่ามาจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งตรงนี้หรือฆ่ากันตรงนี้เลยนะครับ
เพราะตรงนี้เป็นลักษณะเปลี่ยวถ้าเกิดว่าใครไปตรงนี้ตอนกลางคืน
จะเห็นเลยว่าเปรียวที่ฉันผ่านบ่อยเมื่อก่อนนะฮะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณป่ากกริมถนนเส้นทางเข้าออกลานดินรังสิต
เชื่อมต่อถนนรังสิตปทุมธานีตำบลประชาธิปัตย์อำเภอ

ตำบลประธุมธานีตำบลประธุมธานี

เชื่อมต่อถนนเข้าออกลานดินรังสิต

บอกเท่านี้ว่าถ้าแกขดมันบาดเกินไปเรื่อยแล้วว่าแกจะไม่มีเศร้าโรงงาน
แล้วก็อาจจะเป็นเศร้าโรงงานหรือว่าการบันไดละนะ
เพื่อนไปซื้อมีดกันอันนี้น่าสงสัย
สองคนนี้ชวนกันไปซื้อมีดเพราะอะไรมีปัญหากับใคร
เดี๋ยวจะขยายผลต่อจากเพื่อนคนนั้นตอนนี้เพื่อนอยู่ในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจแล้วนะครับ